ท่านผู้ชมครับมีครอบครัวของผู้ชายวัยสามสิบปีคนหนึ่ง
เอาคลิปออกมาโพสต์เพื่อขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายของเขา ค่ะ
คือแม่ของผู้ตายเนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยเขาก็มีครอบครัวด้วยนะ
มีลูกมีเมียนะไหนจะตัวพ่อแม่อีก
ขี่จักรยานยนต์ไปในกรุงเทพนั่นแหละแถวประชาชื่น
แล้วถูกรถยนต์คันหนึ่งเนี่ยที่ขับตามหลังมาเนี่ยพุ่งชนอย่างจังจนเสียชีวิต
คนขับรถคันนั้นเป็นเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
แน่นอนว่าใบขับขี่ยังทำไม่ได้ใช่ไหมฮะต้องสิบแปดขึ้นไปนะ
ต่อให้คุณมีใบขับขี่เนี่ยคุณก็ต้องขับรถอย่างไม่ประมาทนะ

แต่เวลาผ่านมาเนี่ยมันตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมจนถึงตอนนี้เนี่ย
ทั้งคดีความทั้งเรื่องเยียวยามันไม่คืบหน้าเลย

ไม่ต้องดูแม่ไม่ต้องดูไม่ต้องดู มีเบนซ์มา ไม่เป็นมา เบนซ์ก็ไม่ได้จอดนะ เพราะมันต้องชะลอมันเป็นทางรถไฟ ชะลอโอ้ย

ครอบครัวของชายหนุ่มวัยสามสิบปีที่ขี่จักรยานยนต์

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเนี่ยฮะ

ช่วงกลางเดือนอะสิบห้าธันวาคมอะหกสี่อะ
จังหวะตรงนี้จักรยานยนต์เขาจะชะลอเพราะว่ามันเป็นทางรถไฟ

แต่รถเก่งที่ตามมาเนี่ยครอบครัวผู้ตายบอกจะเห็นได้เลยว่าไม่ได้ชะลอเลย
ค่ะอ๋อแล้วนี่เสียหลักไปชนด้วยเหมือนกันนี่นะ

ทีนี้คนที่ขับรถยนต์เนี่ยที่ไปชนจักรยานยนต์จนคนขี่เขาเสียชีวิต
เป็นเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปีนะฮะ
ก็เป็นภาพจากมุมต่างนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ที่เอาคลิปมาโพสต์เพื่อเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับผู้ตายบอกว่า
ส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ
เพราะว่าคนที่เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยต้องคอยดูแลตักเตือนลูกหลาน
เด็กคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีให้ขับรถออกมาจากบ้านด้วยความเร็ว
ไม่มีใบขับขี่แล้วมาชนคนตาย
แต่ว่าตัวคนที่ก่อเหตุปลอดภัยแล้วก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ส่วนตัวคนตายล่ะจะทำยังไงกับเขา
ความรับผิดชอบที่จะมีกับเขาเนี่ย
เพราะว่าเขามีทั้งพ่อแม่ลูกเมีย

คือคนที่โพสต์คลิปยังบอกนะครับบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย
โปรดอย่านิ่งเฉยเมื่อก่อเหตุแล้วนี่คือผู้ตายนะฮะ
หรือจะไม่รับผิดชอบอะไรเลยหรือบอกแค่ว่าต้องการให้ไปสู้กันในชั้นศาล
คือเราก็เลยไปถามเรื่องนี้กับแม่ของผู้ตายนะครับ
คุณแม่เนี่ยบอกว่าตอนนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเกือบเดือนแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมานะฮะปีหกสี่
ตอนนี้ยังไม่ขอเผาศพลูกชาย แล้วให้ข้อมูลว่าหลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตไปเนี่ยนะ
ในคืนที่สามที่ตั้งสวดศพอยู่ เหมือนกับลูกชายมาหาแม่มานอนข้าง
แล้วมาเข้าฝันคนในครอบครัวด้วยลักษณะคล้ายยังมีความเป็นห่วงอยู่
จนต้องบอกกับลูกชายว่าจะเดินเรื่องทางคดีเนี่ยให้ได้รับความเป็นธรรมให้ถึงที่สุด
จะไม่ให้ลูกเนี่ยตายฟรี ก่อนจะเสียชีวิตสามวันลูกซื้อพวงมาลัยมากราบเท้า
ยกเท้าวางบนศีรษะของแม่ บนยกเท้าแม่เนี่ยไปวางบนศีรษะนะ
แล้วก็ขอขมาบอกรักซึ่งลูกไม่เคยทำมาก่อน
ยอมรับว่ามันก็สังหรณ์ใจอยู่เหมือนกันไม่คิดว่าจะมีเรื่องร้ายสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเรื่องร้ายจนได้
แล้วลูกชายเนี่ยมีครอบครัวสุดท้ายต้องมาเสียชีวิต
แม่บอกว่าเอาคลิปมาโพสต์ เพื่อเป็นอุทาหรณ์แล้วก็เรียกร้องขอความเป็นธรรมด้วย
เพราะหลังจากที่ลูกชายเสียชีวิตครอบครัวยังไม่ได้รับความเป็นธรรมเลย
จนถึงขณะนี้เจรจากับคู่กรณีก็คือพ่อแม่ของเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดปี
เด็กสาววัยสิบเจ็ดปีคนขับรถเนี่ยคุยกันไปสองครั้ง
ทางฝั่งของผู้ตายเนี่ยครอบครัวเขาเรียกร้องค่าเสียหายเยียวยาไปห้าล้านบาท
ค่ะ อันนี้คุณแม่ของผู้ตายบอกนะ บอกว่าพอบอกไปว่าขอเรียกร้องค่าเยียวยาห้าล้านบาท
ทางฝั่งคู่กรณีคือพ่อแม่ของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีคนขับรถลักษณะเหมือนกับไม่พอใจ
แล้วก็ไม่ชดใช้ค่าเสียหายทั้งทั้งที่ตอนเกิดเหตุ แม่ของเด็กสาววัยสิบเจ็ดปีคนขับรถ
มายืนยันกับครอบครัวในวันที่มางานศพซึ่งมาพร้อมกับพวงหลีดหนึ่งพวงแล้วก็เงินใส่ซองจำนวนนึง
บอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่าง แต่พอบอกไปเนี่ย กลับบอกว่าขอให้ไปสู้ในชั้นศาล

ซึ่งทางแม่ผู้ตายยืนยันนะครับว่าจำนวนเงินที่เรียกร้องไปห้าล้านบาท มันแลกไม่ได้กับชีวิตของลูกชายที่เป็นเสาหลักของครอบครัว

พี่ขอห้าล้านถ้าเป็นหนูหนูก็จะต้องพูดว่าพี่มันเยอะไปเนี่ยหนูหนูช่วยพี่ได้เท่านี้เท่านี้ได้ไหมช่วยช่วยกันหน่อย
พอพี่พูดว่าน้องอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันย้อนกลับไปไม่ได้หรอกช่างมันเถอะพี่อโหสิกรรมให้นะป้าไม่เคยตวาดไม่เคยตะคอกไม่เคยอะไรป้าจะพูดกับเขาอย่างเงี้ย ที่พูดกับหนูเนี่ยป้าก็พูดกับเขาอย่างนี้ แทนที่จะพูดกับป้าดีๆเขากลับตวาดใส่หน้าป้า
เจ็ด ขับรถชนโดยประมาท
กินให้อิ่มและหลับให้สบายนะลูกนะ

จะยืนพูดกับศพลูกอยู่อย่างนี้คนเดียวอะ
บางครั้งป้ายังคิดว่าป้าบ้าหรือเปล่า
แต่ถ้าใครที่ไม่เป็นป้านะไม่สูญเสีย
จะไม่รู้ว่าหัวอกคนเป็นแม่น่ะ
เสียสิ่งที่รักที่สุดในชีวิตไปมันเจ็บขนาดไหนหนู
เขาน่าจะเข้าใจหัวอกป้านะ
ลูกเขายังอยู่ลูกเขายังเดินได้เที่ยวได้

แต่ลูกป้าล่ะ ป้าต้องมายืนคุยกับศพลูกเหรอ?
มันใช่ไหมป้าถามหน่อยสิ
มันสมควรไหมที่ลูกป้าจะต้องมาโดนกระทำแบบนี้
แต่ถ้าคุณรับผิดชอบสักนิดก็ดี
ความจริงใจสักนิดนึง

เงินน่ะมันไม่ใช่ปัจจัยสำคัญสำหรับป้า พี่ชายของผู้เสียชีวิตบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าตอนที่เจรจากันเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยแม่ของเด็กสาวคู่กรณี ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะ ซึ่งต้องขอชี้แจงหน่อยคือแม่ของคู่กรณีเนี่ยบอกว่าลูกสาวคนโตขับรถประมาททำให้คนอื่นสูญเสียก็เสียใจ
ร่วมงานศพห้าวันหลังจากนั้นแม่และทนายความไปเจรจาที่สอนอสองรอบ

ในฐานะแม่คนนึงสรุปคือ
เขาต้องการให้ทางครอบครัวเยียวยาเป็นเงินห้าล้านบาท
ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงเกินไปจึงตกลงกันไม่ได้
ลูกสาวผิดเต็มตั้งแต่หยิบกุญแจรถออกไป
คนเป็นพ่อแม่ก็ต้องเยียวยาแต่ต้องเป็นจำนวนที่รับไหว
บางอย่างเกินความสามารถก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาล
ให้สารเป็นคนกลางชี้ขาดและขอน้องรับคำตัดสิน
น้องยังเป็นเยาวชนยังคิดไม่รอบครอบ
เนี่ยพี่ชายของผู้ตายบอกว่าพอเขาโพสต์แบบนี้เนี่ย
ก็ต้องขอชี้แจงหน่อยหนึ่งก็คือ
ทางฝั่งคู่กรณีมางานศพเนี่ยที่บอกมาทุกวันห้าวันไม่จริง
มาแค่วันเดียวนะครับแล้ววันที่เจรจากัน
ก็ไม่ตรงกับความจริงเหตุการณ์ในวันเจรจา
เนี่ยอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ใช้คำพูดอย่างปรณีประนอมเลย

ผมอยากจะให้เขาคือว่าแสดงความรับผิดชอบ
เหมือนกับในวันแรกที่เขาได้เข้ามาหาครอบครัวผม
วันแรกที่เขาเข้ามาหาเขาพูดดีมากครับ
แล้วเขาก็โพสต์ลงในโซเชียลว่าเขาจะรับผิดชอบทุกอย่าง
ให้เงินมาซองหนึ่งครับเหมือนอาเขาจะบอกว่าให้มาช่วยทำบุญ
แต่พอทางเรารับเงินมาคือว่าทางเราก็ไม่ได้แกะซองใช้
ครับผมก็คือว่าซองก็เพิ่งจะมาแกะวันนี้ ครับ
เขาบอกข้างในสื่อว่าประมาณสามหมื่นบาท
แต่วันนี้ที่เปิดดูประมาณสองหมื่นครับ
ใช่ครับมาช่วยทำบุญและนอกจากนั้นมาก็ไม่มีการติดต่ออะไรมาเลย
เพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้เนี่ยมันต้องแยกเป็นสองส่วนนะ ค่ะ
คดีอาญาอันนี้หลักฐานในกล้องวงจรปิด
ตำรวจก็คงดำเนินคดีไปตามขั้นตอน
เรื่องเด็กเยาวชนหรือไม่อย่างไรอายุสิบเจ็ดขับรถชนคนเสียชีวิต

แต่ทั้งเรื่องการเยียวยาชดใช้เนี่ยทางฝั่งของครอบครัวผู้ตาย

ถ้าดูจากโพสต์ของแม่ของน้องที่ขับรถ
น้องวัยสิบเจ็ดปีเนี่ยบอกว่ามันเป็นเงินที่สูงเกินไป
ก็ขอให้ไปจบที่ศาลกันแล้วกัน

เราก็ถามไปยังคุณแม่ของเยาวชนหญิงวัยสิบเจ็ดปีคนขับรถนะครับ
แม่ของเยาวชนหญิงคนนี้บอกว่า
ตอนแรกที่บอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยาทุกอย่างเนี่ย
หมายถึงว่าจะรับผิดชอบในส่วนที่รับผิดชอบไหว
แต่ตัวเลขหลักห้าล้านบาทที่เรียกมาเนี่ยมันสูงเกินไป
แค่เงินประกันจากพรบรถก็ไม่เพียงพออยู่แล้ว
ส่วนกรณีที่แม่ของผู้เสียชีวิตติดใจในเรื่องต่าง

จากนี้ไปขอให้เป็นไปตามขั้นตอนกระบวนการทางยุติธรรมก็แล้วกัน
ไม่ว่าสารตัดสินมาอย่างไรก็พร้อมที่จะน้อมรับตามคำตัดสินของศาล
นี่ฮะ ทางฝั่งหนึ่งก็เนี่ยแหละฮะเขาก็ยืนยันว่าก็ขอไปจบที่ศาลกันแล้วกัน
ก็ต้องให้สารตัดสินแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเขาบอกเขาจ่ายไม่ไหว
ตัวเลขหลักห้าล้านบาทมันสูงเกินไป
แต่ฝั่งทางสูญเสียเขาบอกว่าเอาจริงกี่ล้านก็เรียกชีวิตคืนมาไม่ได้
ก็ต้องให้สารเป็นผู้ตัดสินนะคะในเรื่องนี้